สวัสดีค่ะ ข้าวใส่ไข่
สด สด บ้า

เดี๋ยวมันก็อันนี้อยู่แล้วบ้า

เอาแล้ววันนี้คุณมานั่งแทนใครนะคะแองจี้
แทนคุณผ้ากุ้งตอนแรกแทนคุณหนุ่มก่อน

ตอนนี้แทนทุกคนนะคุณแม่ คุณภาคกุ้งก็ทุกทีเป็นคนตรงเวลานะคะ แต่วันนี้ขับรถเลยไทยรัฐ แล้วคุณพาไปไหนอะคุณพากุ้ง นั่นน่ะดิ ออกขับรถเลยนะก็ต้องไปกลับรถมาใหม่ โอ้โหแล้วข้างหน้ารถติดมากตอนนี้ไม่
ภาวดีแบบแน่นเลยค่ะ เพราะฉะนั้นเราก็จะมาเล่าข่าวไปกันก่อนกันเนี่ยนะครับ

ซึ่งวันนี้ไทยรัฐทีวีของเราเนี่ยส่งไปอยู่ที่ภาคอีสาน
เราจะเห็นมีการรายงานเข้ามาเป็นระยะระยะแล้ว

เราต้องยอมรับว่าตอนนี้หนักพอสมควร
ใช่ยังน่าเป็นห่วงในหลายจังหวัดไม่ว่าจะเป็นจังหวัดพิศนุโลกนะคะ
สุโขทัย อุบลราชธานี สกลนคร ร้อยเอ็ด ยโสธร สุรินทร์ แล้วก็บุรีรัมย์
ต้องบอกว่าน้ำท่วมฉับพลันในหลายจังหวัดก็ถือว่าเป็นภัยธรรมชาติ
ที่ไม่สามารถเลี่ยงได้จริงก็เป็นภาวะวิกฤตแล้วก็ภาวะอันตราย
ก็ส่งผลกระทบและความเสียหายในหลาย ๆ ด้านค่ะ นอกจากเรื่องของทรัพย์สิน บ้าน
รถไล่นาแล้วเนี่ยนะคะยังมีปัญหาสุขภาพต่างโดยเฉพาะสภาพจิตใจ
ของผู้ประสบภัยซึ่งหากตั้งรับอย่างไม่ทันหรือว่ารับมือไม่ได้เนี่ยนะคะ
เสี่ยงที่จะป่วยเป็นโรคซึมเศร้าหรือว่าจิตเวชได้ด้วยโดยนายแพทย์อภิชาติ
จริยาวิลาสจิตแพทย์และโฆษกรมสุขภาพจิตก็บอกว่าเมื่อเกิดอุทกภัย
เป็นเรื่องปกติของมนุษย์ที่จะเกิดความวิตกกังวลเครียด
วิธีการผ่อนคลายความเครียดไม่ให้สะสมจนเป็นเหตุ
ให้นำไปสู่โรคซึมเศร้านั้นมีอยู่สองวิธี
ข้อที่หนึ่งก็บอกว่าหมั่นพูดคุยถามสารทุกข์สุขดิบ
กับคนในบ้านหรือว่าเพื่อนบ้านอย่างต่อเนื่องเพื่อลดความเครียดหน่อย
สอง สำรวจอารมณ์ของตัวเองบ่อยว่าเครียดไหม
เริ่มส่งผลเสียมากขึ้นกับสุขภาพตัวเองหรือยัง
โดยหากรู้สึกว่าควบคุมความรู้สึกตัวเองไม่ได้
อย่างเช่นรู้สึกกังวลมันแย่มากเลย
ุดหงิดตลอดเวลานอนไม่หลับเริ่มปวดหัวปวดตัว
ปวดท้องอ่อนเพลียเมื่อยล้าหรือว่าโรคประจำตัวกำเริบ
เหม่อลอยซึมเศร้าพูดจาน้อยลงอยู่ดีๆร้องไห้บ่อย
ก็คือโรคซึมเศร้าเกิดขึ้น ใช่ซึ่งเป็นสัญญาณเตือนว่า
ตัวเองเครียดมากเกินไปแล้วอันนี้ต้องรีบบอกคนในครอบครัว
คนในพื้นที่หรือว่าอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน
ให้พาไปหาหมอค่ะจริงต้องบอกเรื่องโรคนี้มันเป็นอีกโรคหนึ่ง
ที่บางทีเราบางคนรู้สึกว่าฉันเป็นโรคนี้หรือเปล่า
แล้วก็ไม่กล้าไปหาหมอจริงมันก็อันตรายเนอะ
เราไปหาหมอดีกว่านิดหน่อยบางทีรักษาแล้วมันก็จะได้ดีขึ้น
ซึ่งต้องบอกว่าเวลาที่มันเกิดสถานการณ์ที่ยากลำบากแบบนี้
มันก็จะมีภาพประทับใจออกมาให้เราหลายคนได้เห็น
อย่างเฟซบุ๊คแฟนเพจของวารินชำราบบ้านเฮาอุบลราชธานี
ก็มีการโพสต์ภาพสุดประทับใจเป็นภาพทีมกู้ภัยจิตอาสาค่ะ
กำลังนั่งทานข้าวอยู่ในน้ำ ขณะที่แบบว่าทำภารกิจลุยช่วยน้ำท่วมเสร็จ นั่นน่ะ
แล้วก็มีระบุข้อความว่าบางมุมที่คนส่วนใหญ่ไม่เคยเห็น
ส่วนใหญ่เนี่ยมามอบของแล้วก็กลับ แต่คนที่ปิดทองหลังพระอยู่จนจบงาน
ก็คือพวกเหล่าจิตอาสาที่แท้จริง ซึ่งเพจวรินชำราบบ้านเฮาขอ
คารวะทีมกู้ภัยทุกทีมด้วยอะนะคะต้องบอกว่าอืมอย่างน้ำท่วมเนี่ยนะคะ
ก็สร้างความเสียหายทรัพย์สินสภาพจิตใจก็ต้องดูแลกันไป
หลังน้ำลดก็เป็นสิ่งที่ต้องเร่งฟื้นฟูเช่นกัน
นะฮะในขณะเดียวกันวันนี้คนก็ถามหากันนะฮะ
เมื่อวานนี้คนไปถามธนทรอยู่ไหนธนาธรเขาก็แบบไม่เห็นจะเกี่ยวอะไร
แต่วันนี้นายกรัฐมนตรีบิ๊กตู่เยี่ยมผู้ประสบภัยพิศนุโลกแล้ว
แล้วก็บอกว่าไงรู้ไหมที่ไหนน้ำท่วมบ่อยเนี่ยไปเลี้ยงปลา
ให้หันไปเลี้ยงปลานี่ล่าสุดเลยนะครับ
วันนี้เมื่อบ่ายสามโมงวันที่สี่กันยานะฮะที่วัดดงพรวงศรี วนารามตำบลวังพิกุลอำเภอวังทองจังหวัดพิษณุโลกเนี่ย
บิ๊กตู่หรือพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีแล้วก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเนี่ย
เยี่ยมผู้ประสบอุทธกภัยก็มีการมอบถุงยางชีพนะฮะ
พร้อมกับขึ้นเวทีกล่าวว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ยตนมีหลายงาน
จึงได้มอบหมายให้รัฐมนตรีลงพื้นที่รวมถึงบรรดาสอสอ
แล้วก็พักร่วมรัฐบาลด้วยได้ประชุมร่วมกับผู้ว่า
ว่าจะช่วยเหลือประชาชนยังไงบ้านเราน่าจะมีปัญหาน้ำท่วมฝนแรง
ผลผลิตการเกษตรตกต่ำนะฮะการทำนาแล้วไม่ได้ข้าว
พอมีการเยียวยาเยียวยาก็ไม่จบเสียทีนะ
ฉะนั้นต้องหาวิธีการใหม่ต้องปรับเปลี่ยนหน่อย
ต้องปรับเปลี่ยนในพื้นที่อย่างเช่นพื้นที่ไหนที่น้ำมันท่วมบ่อย
พื้นที่ไหนที่ท่วมน้ำบ่อยเนี่ยนะฮะ จะกักเก็บน้ำ
ไว้ในพื้นที่ได้อย่างไรบางพื้นที่เนี่ยที่เพาะปลูกอะไรไม่ได้
น้ำท่วมแล้วท่วมอีกก็กักเก็บน้ำไว้เลยแล้วไปทำประมงเอาด้วยกัน
คือเอาอย่างนี้ก็เข้าใจคำนายกว่าเอาอย่างนี้
คือมันปลูกพืชผลไม่ได้ถูกต้องไหมช่วงที่ผ่านมาก็แรง
ตอนนี้บทหายจากแรงปุ๊บกลายเป็นน้ำท่วมนายกบอกคิดใหม่ทำใหม่เถอะ
ทำประมงมันซะเลยกักน้ำไว้แล้วก็ทำประมงมันซะเลย
เขาว่าอย่างนี้นะฮะแล้วก็ทำเหมือนสิบสองทุ่ม
จังหวัดนครเอ่อจังหวัดพระนครศรีอยุธยาซึ่งแบ่งเป็น สี่ถึงห้า เดือนเนี่ย
ไม่ได้ทำนาก็เก็บน้ำทำประมงพื้นบ้าน
นายกเขาก็คิดมีความคิดอย่างนั้นนะนายกยังบอกอีกว่า
ปัญหาของน้ำบ้านเราเนี่ยคืออะไรรู้ไหม คือระบายน้ำได้ยาก คือ
พอท่วมพื้นที่หนึ่งแล้วก็ส่งผลไปท่วมกอทมเพราะไม่มีการกักเก็บน้ำ
ไม่มีเขื่อนตรงกลางนะฮะจะสร้างเขื่อนก็สร้างไม่ได้มีปัญหาตรงกลาง
พอเวลาพายุเข้ามาพื้นที่นี้เก็บไม่ไหวน้ำก็ไหลไปที่เขื่อนเจ้าพญา
เข้ากรุงเทพมหานครก็เสียหายกันไปหมด
ตอนนี้คอรมอคิดทุกวันว่าจะแก้ปัญหาน้ำท่วมให้ประชาชนยังไง
ต้องคิดใหม่ทำใหม่ทั้งหมดแต่ทั้งหมดต้องได้รับความเห็นชอบจากประชาชน
จะมากเกินไปก็ไม่ได้ขอให้อยู่กันอย่างพอเพียง
วันนี้นายกก็ไปเยี่ยมกันแล้วนี่คนก็ไปดูนายกนั่งรถนี่นั่งนั่งเครื่องไปก่อนไปพิศนุโลก
ประชุมกันมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
วันนี้คนก็ถามกันแต่ก็เป็นความคิดที่ดีนะ
ทีเขาบอกว่าอะไหนมันจะท่วมอยู่แล้วอย่างอย่างพิศนุโลกที่ผ่านมาต้องยอมรับตั้งแต่ต้นปีน้ำมันแทบจะไม่มีอยู่แล้ว

แต่ปรากฏว่าถ้าวันนี้กักเก็บน้ำ
แล้วมีการทำอะไรการประมงพื้นบ้าน

ทำอะไรแบบในนั้นของตัวเองขึ้นมาอีกไหมอะ

คือน้ำมันก็จากเหนือลงใต้มันก็หมดเร็ว

จากบางพื้นที่ก็ยังเรียกว่าน้ำก็กำลังมา

แบบผ่านจังหวัดนี้มาก็มาอีกจังหวัดหนึ่งอะไรอย่างนี้
เราไปดูสถานการณ์ล่าสุดจริงแล้ววันนี้นะฮะ

จริงวันนี้มันมีเกิดหลายที่เขาบอกยะโสธรก็หนักแล้ว
ยะโสธรก็หนักพอสมควรภาคเหนือเอง
ก็หนักพอสมควรแล้วนะฮะ

ภาพประทับใจที่เมื่อกี้น้องเล่าให้ฟังว่า
จิตอาสาเนอะพวกกู้ภัยก็ไปช่วยกัน
วาลินชำราบ อุบลราชธานีนี่อย่างที่น้องบอกว่า ใช่เพจวารินชำราบบ้าน

และอีกภาพหนึ่งที่มีการแชร์กันเยอะคือภาพนกกระจอกเทศ

ภาพนกกระจอกเทศที่มีการย้ายนกกระจอกเทศน่ะ

ก็บอกว่าตอนนี้ก็คือ หนักพอสมควร
สำหรับน้ำสถานการณ์น้ำวันนี้น้ำฝนยังตกอยู่

สุดมีอะไรไหมแองจี้กับสถานการณ์น้ำ

น้ำท่วมบ่อยให้หัดเลี้ยงปลาถามจริงนี่พูดจริงนะ
ข่าวลุงตู่บอกว่าที่ไหนน้ำท่วมบ่อยให้ไปเลี้ยงปลา
งงเลยแม่ อะไรจะขนาดนี้
น้ำท่วมมาปลามันก็ตายหมดป่ะ
จุดเลยคิดแก้ปัญหาอะไรแบบนี้
ใครจุดเลือกอะสักอย่าง
ก็อย่าไปอ่านต่อเดี๋ยวจะเป็นเรื่องเรื่อยเปื่อยกันไปสักที
ที่ไหนน้ำท่วมบ่อยๆให้หาเลี้ยงปลาค่ะ เยอะมาก เหรอ
คุณแม่ อัปเดตก็คือจริงน้ำท่วมถนนอย่างเงี้ย
กรมชลประธานแจ้งด่วนเพิ่มระบายน้ำเขื่อน
เจ้าพญาเตือนเจ็ดจังหวัดเฝ้ารับมือน้ำ
จังหวัดอะไรบ้างที่ต้องรับมือน้ำท่วมในขนาดนี้

เขาบอกว่าส่งให้พื้นที่รุ่มน้ำหลายอำเภอ

เจ็ดจังหวัดก็จะมีชัยนาทคุณแม่ มีอ่างทอง
มี อ่าพระนครศรีอยุธยา สิงห์บุรี สุพรรณบุรีลพบุรี

ทำการประชาสัมพันธ์แจ้งเตือนหน่วยงาน
ที่เกี่ยวข้องกับบริษัทห้างร้าน
รวมถึงประชาชนที่อาศัยอยู่ในพื้นที่
ริมสองฝั่งแม่น้ำเจ้าพญาและแม่น้ำน้อย
ด้านท้ายประตูระบายน้ำผักไห่
ขอให้เฝ้าระวังติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิด
นั่นแหละเราจะเห็นว่าน้ำปีนี้มวลน้ำเนี่ย

พายุเราโดนสองลูกถูกต้องไหมฮะ
สองลูกแล้วเราก็ต้องมานั่งลุ้นกันต่อว่า
พายุจะเข้ามาใหม่ไหมอันนี้ก็อีกอย่างหนึ่งเหมือนกัน

ถ้าเกิดน้ำท่วมแถวอีสานใช่ไหมคะ

ขุดบ่อเลี้ยงปลาปีหน้าน้ำจะมาอีกไหมคะ
ไม่มีใครตอบได้เลยเรื่องนี้เอาจริง
ถ้าเกิดปีนี้เขาเชื่อทำตามที่นายกรัฐมนตรีบอกถูกไหมคะ
ว่าจะขุดบ่อไว้ปีนี้
แต่ก็เข้าใจความแล้วปีหน้าน้ำจะมาอีกไหมคะ

ก็อาจจะหมายถึงว่าให้กักเก็บเอาไว้เผื่อสำหรับช่วงแรงด้วยอะไรอย่างนี้นะ

เหมือนที่ให้กักเก็บน้ำแล้วก็คือชาวบ้านก็ต้องขุดบ่ออีกถูกต้องไหม
อย่างเธอบ้านเธอทำเกษตรกรไหมแองจี้
ทำค่ะมันก็ต้องขุดบ่อเพื่อกักเก็บน้ำ

ค่าขุดบ่อก็แพงนะ โอ้คุณแม่แพงสิ เดี๋ยวนี้มันไม่มีแบบแล้วลงแขกลงขา เรื่องนี้
เธอป้าป้ามาช่วยมาคุดบอกรรมเดี๋ยววันนี้เลี้ยงเข้า

ต้องไปใช้รถมาตักอยู่ดี โอ้ต้องจ้างมาคุณแม่สองสามพันอย่างต่ำ นะ
แล้วในระบงระบบในการที่จะเลี้ยงปลามันก็ไม่ได้ง่ายถูกต้องไหมล่ะ
ถ้าทิ้งน้ำไว้เฉยมันก็เน่าตายอีกปลาก็ตายอีกอยู่ดี
แล้วเลี้ยงแล้วเลี้ยงปลาอะไรเหรอคุณแม่ เขาบอกปลาพื้นการประมงพื้นบ้าน

แล้วปลาอะไรล่ะคุณแม่ ปลาเป็นร้อยชนิด ปลาตะเพียนเหรอ?
ใครยังจะมากินคุณแม่เขากินแซลมอนเขากินแซลมอนกับดอล
คุณแม่ โอ้ยโอ้ยโอ้ยแซลมอนกับดอลลี่เอาเอาเอา
เราไปอีกหนึ่งเรื่องครับเราได้ยินคำว่าบิลลี่
บิลลี่บิลลี่หายไป
ถูกต้องไหมครับเป็นโครงกระดูกกลับมาเนี่ย
ที่จริงเราข่าวบิลลี่เนี่ยมีระยะเวลาเป็นปีแล้วเหมือนกันเนาะ
หายไปตั้งปีห้าเจ็ด ปีห้าเจ็ดห้าแปดอะไรอย่างเงี้ยหายไป
พันธุ์ตำรวจเอกภัยสิทธิ์วงเมืองเนี่ย
แล้วก็ผู้อำนวยการสถาบันนิติวิทยาศาสตร์นะครับ
คือพันธุ์ตำรวจโทวรรณพงศ์คชรักษ์เนี่ยนะฮะ
ได้แถลงความคืบหน้าคดีนายพรจีรักจงเจริญนะ
แกนนำชาวกะเหลี่ยงหลานปู่คออี้
จำปู่คออี้กันได้ไหม ปู่คออี้นี่คือน้ำมากเนี่ยหลานปู่คออี้
ตลอดระยะเวลาเขาเป็นคนที่ต่อสู้
เรียกร้องเพื่อสิทธินะฮะชุมชนและสิทธิชนเผ่า

ระยะเวลาที่หายตัวไปไม่ใช่ปีสองปีนะฮะ
เขาหายตัวไปเนี่ยห้าปีแล้ว
หลังถูกเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติแก่งกระจาน
จับแล้วก็ควบคุมไปตั้งแต่วันที่สิบเจ็ดเมษายน
สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด อันนี้คือเรื่องของเขาที่ผ่านมาว่าอะไอ้
ถ้าสมมุติใครติดตามติดตามไม่ทันเนี่ยเราย้อนกลับไปเมื่อห้าปีที่แล้ว

เขาโดนเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติแก่งกระจานเนี่ย
จับแล้วก็ควบคุมตัวไว้ตั้งแต่เดือนเมษายนนะ
โดยคดีนี้สำนักงานตำรวจแห่งชาติไม่สามารถคลี่คลายได้
จนกรมสอบสวนคดีพิเศษได้เข้ามารับผิดชอบ
การสอบสวนตามคำร้องเรียนคือญาติญาติเขาเนี่ย
มาบอกช่วยหน่อยเถอะมาช่วยหน่อย
มาช่วยแบบว่ามาหาความจริงหน่อย
ในที่สุดสิ่งที่เขาพบก็คือ
พบเป็นศพที่ถูกฆ่าแล้วก็เผานะฮะ
แล้วก็ถ่วงน้ำในเขตอุทยานแห่งชาติแก่งกระจานนั่นเอง
อันกระทะทั้งหมดนี่คือคือ อย่างที่บอกว่าเจอเป็นกระดูกแล้ว

เพราะว่าเขาบอกถูกฆ่ามาแล้วเผามาแล้ว
ยังไม่พอโดนถ่วงน้ำที่เขตอุทยานแห่งชาติแก่งกระจานนั่นเอง
แถลงข่าวระบุว่าจากการสืบสวนเมื่อประมาณปลายเดือนเมษายน
ถึงพฤษภาคมในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง คือเมื่อต้นปีที่ผ่านมาเนี่ย
จากการประสานแล้วก็สนับสนุนของเจ้าหน้าที่หลายฝ่ายเนี่ย
ในที่สุดพบแค่ชิ้นกระดูกสองชิ้น
ถังน้ำมันขนาดสองร้อยลิตรหนึ่งถัง

จากนั้นก็ส่งไปให้สถาบันนิติวิทยาศาสตร์ตรวจพิสูจน์
แล้วก็พบว่า วัตถุเป็นชิ้นส่วนกระดูก
ในช่วงของกระโหลกศีรษะมนุษย์

ข้างซ้ายของมนุษย์มีรอยไหม้สีน้ำตาล

เนื่องจากอะไรรู้ไหมถูกความร้อนไง
ที่เขาบอกว่ากระดูกเนี่ยก็คือถูกความร้อน
ก็เลยต้องอุณหภูมิ
เขาบอกว่าจะต้อง สองร้อยถึงสามร้อย องศานะ

ซึ่งการตรวจสอบแล้วพบสารพันธุกรรม
ตรงกับนางโพระรักจงเจริญ
ซึ่งเป็นแม่ของพรจีม
เมื่อพิจารณาจากสถานที่เกิดเหตุพยานสำคัญสำนวนอื่นแล้วเนี่ย
พนักงานสอบสวนคดีพิเศษจึงเชื่อว่าวัตถุดังกล่าวเนี่ยเป็นกระดูก
ของนายพรจีรักจนเจริญหรือบิลลี่พรจีเนี่ยแหละฮะ
แล้วก็พนักงานสอบสวนพิเศษเชื่อว่าวัตถุดังกล่าวเป็นกระดูกของเขาแน่นอนแล้ว
ศูนย์หายไปกว่าห้าปีตอนนี้แสดงว่ายืนยันแน่นอนว่าเขาตายแล้วล่ะหรือเขาเสียชีวิตแล้ว
น่าจะเกิดจากการถูกทรมานและฆ่าฮะ
แต่ทางกรมสอบสวนคดีพิเศษเนี่ยยังต้องสอบสวนถึงสาเหตุการเสียชีวิต
แล้วก็เพื่อให้คดีเนี่ยคลี่คลายตอนนี้คนทุกคนพูดหมดเนอะแองจี้เนอะ
คนทุกคนพูดว่าอ้าวทำไมเขาโดนจับตัวไปทำไมกลับมาเหลือแต่กระดูก
แล้วแน่นอนจากกระดูกเนี่ยคือโดนโดนเผาเผาด้วยความร้อนอุณหภูมิที่สูงมาก สองร้อยถึงสามร้อย องศา
ครับในขณะเดียวกันนะฮะรองผู้อำนวยการกองปฏิบัติการคดีพิเศษภาค
กล่าวว่าจากการสอบสวนพบว่าพี่น้องของบิลลี่เนี่ยยังอยู่ครบหมดทุกคนนะครับ
ยกเว้นนายบิลลี่คนเดียวส่วนการดำเนินคดีจากเดิมเนี่ย
ดำเนินคดีมาตราหนึ่งห้าเจ็ดปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ
จะต้องเปลี่ยนเป็นคดีฆาตกรรมแล้วฮะ อันนี้คือคดี่ ฆาตกรรมแล้วนะฮะ ใช
ส่วนจะฆาตกรรมด้วยวิธีใดนั้นก็ต้องดูหลักฐาน
จะต้องมีการสอบสวนจะต้องมีการหาข้อมูลกันต่อไป
ว่าสรุปแล้วเขาตายยังไงแต่แน่นอนจากลักษณะกระดูกที่เจอเนี่ย
ตายโดยทรมาน ถูกใครแต่นี่เขาโดนจับไปอยู่แล้วไงเขาโดนจับไปอยู่แล้วนะฮะ ใครคนทำ
ส่วนกลุ่มผู้ต้องสงสัยคดีนี้นะมีกลุ่มเป้าหมายอยู่แล้ว
แต่ไม่ขอเปิดเผยจำนวนผู้ต้องสงสัยและรายละเอียด
ส่วนหลักฐานที่จะพบเชื่อมโยงกับบุคคลก็ไม่สามารถเปิดเผยรายละเอียดได้เช่นเดียวกัน
คดีนี้เจ้าหน้าที่เนี่ยทำไปตามพยานหลักฐาน
หลักฐานที่เก็บในที่เกิดเหตุพยานแวดล้อม
เมื่อรวบรวมได้แล้วเนี่ยก็จะชี้ตัวผู้กระทำความผิด
ตอนนี้เราจะรู้แล้วใครเป็นผู้กระทำความผิด
โดยรายละเอียดทั้งหมดเนี่ยนะฮะก็จะอยู่ในสำนวน
แล้วก็การสอบสวนจะรวบรวมหลักฐานให้มากที่สุด
รวมถึงหลังจากนี้เนี่ยนะฮะจะเรียกพยานมาตอบสอบสวนเพิ่มเติม
น่าจะเป็นอีกหนึ่งคดีที่ตอนนี้คนไทยอยากจะได้คำตอบเหมือนกันว่า
ใครเป็นคนฆ่าแล้วทำไมจะต้องฆ่าเขาอย่างทรมานขนาดนั้น

ชนเผ่ากาเหลี่ยงชนเผ่าอะไรที่อยู่รอบ
เขาเป็นนักสิทธิมนุษยชนที่เรียกร้อง
ให้กับว่าให้ชนเผ่าเนี่ยได้มีพื้นที่ยืนมาโดยตลอด

ในขณะเดียวกันบางทีเขาก็โดนหาว่าบุกลุกป่า

เขาโดนข้อหาบุกลุกป่าไปพอสมควรนะ

เข้าซองผิดชีวิตเปลี่ยนนะครับผม

มาไทยรัฐต้องชิดออกคู่ขนานนะฮะ
ผมไปเข้าเลนกลางฮะเพราะเห็นว่ามันโล่ง
ฮะนึกว่ามันมีทางเบี่ยงเข้ามาครับ

มาสายครับแต่เดี๋ยวจะนั่งเลยเวลาให้นะฮะจนทุ่มกว่า

ไหนๆก็เรื่องรถแล้วนะฮะ มาเรื่องรถกันบ้างดีกว่า
เรื่องรถเรื่องนี้คือรถตู้ป้ายแดงครับ
ถอยหลังออกจากซอง แต่ยิ่งถอย
ยิ่ง ยิ่ง ขูด ยิ่งขยับ ยิ่ง ขูด
เก๋งข้างๆบอกเลยว่าสุดซวยครับ

ระบุว่าช่วยด้วยค่ะชนแล้วหนี

ภายในคลิปเนี่ยจะเห็นว่ามีรถตู้ป้ายแดงคันหนึ่ง

ซึ่งเป็นลานจอดรถของห้างดังย่านรังสิตนะครับผม
ทั้งนี้รถที่จอดอยู่ก่อนหน้าส่วนใหญ่จะถอยหลังจอด
โดยเอาหน้ารถออกเพื่อให้ง่ายต่อการขับ

แต่รถตู้คันดังกล่าวเนี่ยขับเอาหน้าเข้าแทนนะฮะ
ซึ่งช่วงการจอดนั้นทำให้พื้นที่ด้านข้าเอ่อด้านซ้ายเนี่ยห่างพอ สมควรอุ้ย
ในขณะที่ด้านขวาค่อนข้างชิดครับ
ทำให้การถอยออกจากซองเนี่ยมีปัญหา
ดูคลิปไปเลยนะฮะเป็นป้ายแดงนะฮะ
อย่างไรก็ตามครับเมื่อคนขับรถตู้ขยับออก
ขยับเข้าขยับออกทำให้ด้านซ้ายของตัวรถเนี่ย
ขูดกับรถเก๋งที่อยู่ด้านข้างฮะนี่ฮะ

ถ้าเป็นรถเราคันที่ถูกขูดอยู่

หรือต่อให้เป็นรถเราที่เป็นป้ายแดงเราก็รู้สึกอย่างไร
ครับผม กินไม่เข้าคายไม่ออกจริงนะฮะ
ต้องบอกว่าในขณะที่เขากำลังถูไปถูมาอยู่เนี่ย
เขาก็ไม่ได้สนใจว่ารถคนข้างจะเป็นยังไง

เขาก็พยายามจะเข้าเข้าออกให้ให้รอดพ้นอยู่
ดูฮะ โอ้โห มันแคบ มันแคบเกินเนอะ

อุตส่าห์ไม่บอกชื่อห้างนะฮะแม่ชื่อหลาเลย
นะครับผมอุตส่าห์บอกว่าเป็นย่านดังเอ่อย่านรังสิตนะฮะห้างดังนะฮะ

เขายังอาจจะยังขับไม่ถนัดไหมเพราะป้ายแดงเพิ่งถอยมา
อาจจะไม่ชินกับรถอะไรอย่างเงี้ยอาจจะไม่ชิน ดูดิฮะโอ้ย
สรรพคุณหลุดหมดทั้ง แถบ กระจังหลุดกระเอาหลุดเลยทีเดียวกระจังหลุดเลยนะฮะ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
ใช่แล้วตอนนี้เป็นยังไงกันบ้างอะคะ อัปเดตเหรอ นี่ไงล่าสุดตอนนี้ใช่ไหม
ของรถป้ายแดงยังไงรถคันข้างเป็นยังไง แน่นอนหลังจากที่เมื่อกี้คุณเล่า
นี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยเจ้าของรถตู้หุ่นใดป้ายแดงเนี่ย
ก็ขอเคลียร์ค่าเสียหายนะฮะหลังเห็นข่าวว่าลูกน้อง ครับ
สรรพสินค้าดังย่านปฐุมธานีเนี่ยก็คือเขาบอกว่าตัวเขาเองไม่ได้ขับ
ลูกน้องขับไปชนจากกรณีนางสาวปริญญาพรศรีคุณอายุสามสิบห้าปีเนี่ย
หวยก็ยังไม่ออกเร็วๆนี้ เจ็ดหนึ่งหกแปด นะฮะ ถูกรถตู้ฮุ นไดป้าย แดงเนี่ย โอ้แองจี้ตา เลเซอร์นะเลยนะ มองไม่เห็นนะเนี่ย
เฉียวชนบริเวณด้านซ้ายฝั่งคนขับเนี่ยพังเสียหายก่อนจะหลบหนีไปเนี่ย
นะฮะเหตุเกิดอย่างที่บอกว่าห้างสรรพสินค้าชื่อดังนั่นแหละ เนาะ อืม
ในที่สุด เรื่องที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมีคน นะ เอาเป็นลูกน้องจริงด้วย
จริงเขาบอกคลิปที่มันเกิดขึ้นเนี่ยคืออะไรรู้ไหม
คือ มีคนเอาไปโพสต์คลิปวิดีโอพลเมืองดีที่ถ่ายไว้ในระหว่างเกิดเหตุการณ์เนี่ย
ปริญญาพรสิริกุล รถฝั่งตรงข้ามมาจอดอยู่
รวมทั้งแจ้งความกับตำรวจสพประตูน้ำจุฬาพรด้วยนะฮะจุฬาลงกร
ตามที่ได้เสนอข่าวไปแล้วนั้นเกี่ยวกับเรื่องนี้นะฮะ
ทางด้านผู้อำกับสพประตูน้ำจุลาลงกรเปิดเผยว่า
หลังจากที่เกิดเหตุผู้เสียหายได้มาลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐานแล้วล่ะ เนาะ อืม
ขณะนี้พนักงานสอบสวนกำลังตรวจสอบป้ายทะเบียนรถตู้อย่างต่อเนื่อง
เพื่อติดตามหาตัวเจ้าของรถตู้มาสอบสวนข้อเท็จจริง
อย่างไรก็ตามช่วงบ่ายที่ผ่านมาทางเจ้าของรถตู้เนี่ยก็ได้ประสานงานมาทางตำรวจ

ประสานงานมายังพนักงานสอบสวนว่าเพิ่งทราบข่าว

เกิดขึ้นเนี่ยโดยลูกน้องของตนเองเนี่ยขับรถไปยังห้างสรรพสินค้าดังกล่าว
แล้วเกิดการเฉียวชนก่อนจะขับรถกลับมาโดยไม่ได้ตกลงอะไรกับคู่กรณี
ทั้งนี้ฝ่ายตนเองเนี่ยยินยอมจะดำเนินชดใช้ค่าเสียหายที่เกิดขึ้นนะฮะ
ซึ่งในวันพรุ่งนี้เวลาหกโมงเย็นเนี่ย

นี่ถ้ารถข้างๆเป็นตะเกียงนี่ยักษ์ออกมาแล้วนะฮะ
ถูเข้าถูออก ถูเข้าถูออก
นี่ถ้าเป็นเราแบบเดินออกมาแล้วอยู่ดีเจอว่า
อ้าวหน้ารถฉันหลุดออกมาอย่างนี้ได้ยังไงนี่คงช็อกไปเลยเหมือนกันนะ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
พี่ผ้าในฐานะที่พี่ผ้าขับรถเนี่ย

คือตามหลักนะฮะอันนี้เป็นหลักทฤษฎีเลยคือ
เขาบอกว่าควรจะเอาหลังเข้าฮะเอาหน้าออก
เพราะถ้าเกิดมีเหตุการณ์ฉุกเฉินขึ้นมา
ไฟไหม้หรืออะไรก็แล้วแต่การที่เอาหน้าออกจะเร็วที่สุด

เดี๋ยวนี้แหมที่จอดรถมันก็ไปกำหนดอย่างนั้นไม่ได้แล้วไหมเนาะ
หาที่จอดรถนี่บางทีหานานกว่าเดินห้างอีกนะ

คือเหมือน คนอื่นเขาจอดเมื่อกี้ถูกแล้วถูกไหมคะหันหลังเข้า
ถูก แล้วแต่แต่ คันแต่คัน แต่คันรถตู้เนี่ยจอดผิด เออแต่เขาเอาหน้าเข้า
ควรจะเอาเอาหลังเข้าเอาหน้าออก

บางคนเขาไม่ชอบอะ

บางทีโบมันดึงหยักสมองหนูหรือเปล่าลูก
ไม่คุณไม่เอาก็เขาไม่ได้แบบ
คือสมมุติมันอยู่ในหลักสูตรกันนี่ไหมครับ

มีการถอยเข้าซองมีอะไรมี มีอยู่แล้ว เออใช่

แต่บางทีมันก็มีนะในกรณีที่รีบจริง ๆ แล้ว

ควรเอาหลังเข้ามากกว่า จะปลอดภัยกว่า อืม
แต่กรณีเมื่อกี้ถ้าเกิดว่าไม่ได้มีพลเมืองดีถ่ายไว้อะ

ต้องไปตามกล้องวงจรปิดของทางห้างอีก
เนาะโชคดีมากก็ช่วยเป็นหูเป็นตาก็ดีแล้ว

ก็ที่มาเลเซียนะคะก็มีการตีข่าว
บอกว่าวินไทยเนี่ยผูกขาดรับส่งคนข้ามแดนอู้ฟู้มากรายได้วันหนึ่งนี่สามพัน
กว่าบาท ต่อวัน คือแฟนเพจ Facebook โครงการจัดตั้ง ต่อวัน สามพันกว่า
สมาคมเพื่อการศึกษาและการพัฒนาก็เผยแพร่เนื้อหานะคะเป็นเรื่องของการ
รายงานข่าวของสำนักข่าวประเทศมาเลเซียโดยระบุว่าขณะนี้รถจักรยานยนต์
รับจ้างจากฝั่งชายแดนไทยที่มีเขตแดนเชื่อมต่อกับมาเลเซียทางภาคใต้
เนี่ยค่ะกำลังผูกกาดในเรื่องของการรับส่งคนข้ามแดนระหว่างไทยแล้วก็
มาเลเซียระยะทางเนี่ยอยู่ที่ประมาณสิบกิโลเมตรแล้วก็มีรายได้เฉลี่ยต่อ
วันถึงคนละประมาณสองพันเก้าร้อยบาทอีกทั้งหากรัฐบาลมาเลเซียเนี่ย
ไม่มีการสนับสนุนให้คนมาเลเซียทำกิจการนี้ได้ก็จะเสียเปรียบไทยอย่าง
มากในการหารายได้ สำนักข่าวบาริต้าฮาเรนนะคะก็พบว่าตอนนี้
มอเตอร์ไซค์รับจ้างของไทยก็ผูกขาดบริการโดยเข้าถึงตัวเมือง
ชังลุน ที่อยู่ห่างจากชายแดนไทยประมาณสิบกิโลเมตรเนี่ยนะคะ
ค่าโดยสารก็ขึ้นอยู่กับระยะทางแต่จากด่านนอกฝั่งไทยมาที่คิวรถ
ซี่ฝั่งมาเลเนี่ยก็จะอยู่ที่สิบริงกิจหนึ่งริงกิจก็เท่ากับประมาณ
กิโลเมตรในขณะเดียวกันค่ะผู้ให้บริการมอเตอร์ไซค์รับจ้างของมาเล
ที่ชื่อวาหับกล่าวบอกว่าจะเป็นการสูญเสียหากรัฐบาลมาเลเซียไม่อนุญาตให้คน
เลเซียเองเปิดบริการนี้ในประเทศ
ซึ่งตอนนี้คนไทยสามารถเข้ามารับส่งผู้โดยสารได้ถึงเขตร้านค้าปลอดภาษี
มอเตอร์ไซค์รับจ้างแล้วก็แท็กซี่เถื่อน
และรัฐบาลมาเลเซียก็ไม่ได้ดำเนินการอย่างเด็ดขาด
ก็ปล่อยให้รถจักรยานยนต์และรถยนต์ของไทยเข้ามารับผู้โดยสารในมาเลเซีย
ทำให้แท็กซี่ของเราเนี่ยลำบากหมายถึงของคนในมาเลเนี่ยลำบาก
รัฐบาลควรจะให้โอกาสคนในประเทศได้รับประโยชน์มากกว่านี้
คนไทยสามารถมีรายได้ สี่ร้อย ริงกิตก็คือประมาณ สองพันเก้าร้อย บาทต่อวัน
มันง่ายดายมากเลยจากการพาผู้โดยสารมายังมาเลเซีย
ในขณะที่คนของเราเองไม่ได้รับการอนุญาตให้ทำ
สื่อมาเลก็เลยตีข่าวออกมา

คือคนไทยได้แต่ตัวคือตัวคนในมาเลเองเขาก็รู้สึกว่าทำไมรัฐบาลถึงไม่สนับสนุนให้

อะไรประมาณอย่างนั้น วันละสองพันเก้า โอ้แต่ขับวินวันละสองพันเก้า เทพเลยนะวันละสองพันเก้านี่หล่อเลย ข้ามแดนไง มันก็ต้องเสียค่าข้ามแดนอยู่ใช่ข้ามแดนประมาณสิบกิโล
ก็ตกแล้วมันก็ถือว่าเยอะไหมก็ไม่น่าจะเยอะนะ
น่าจะข้ามไปสิบกิโลก็น่าจะสองร้อยร้อยกว่าสองร้อยอะไรอย่างเงี้ยเนาะ

แพทริเซียเหรอ แพทริเซียเป็นยังไงข่าววันนี้มีไหมแองจี้ ไม่มี

ข่าวใส่ไข่ต้องเล่นข่าวที่เหนือและนำคนอื่น

ไปแล้วต้องมีข่าวหนัก เราเลยไม่รายงานข่าว

นะฮะขออนุญาตกระโดดถีบเองที่กลางรายการแล้วกันนะฮะ จริงๆ

ไม่มีก็ถ้าไม่มีก็เต้าขึ้นมานำเต้าเต้า

เขาบอกว่าเขาไม่ได้พูดคำว่าคบนะ
เป็นคนดี เขาเพิ่งรู้จักกันเขาจะให้บอกว่าคบเลยมันก็ไม่ใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ย
คุณแม่ก็ใส่ไลน์น้องเขา

เอาแล้ว อืมจริง
หนูเริ่มแล้วก็จบกับคุณแม่หนูไม่ได้สารต่อนะ

วางระเบิดไว้แล้วก็ชิ่งไป รอให้ระเบิด เออ

อ้าวเจ้าสาวเจ้าเบ่ากลางงาน

เดียว เอาละผู้คนในโลกออนไลน์ก็มีการพูดถึงนะฮะ
ที่แบบไม่รู้จักการะเทศะเล่นพิเลนจุ๊บปากเจ้าเบ่าในวันวิวา
หนุ่ม จุ๊บปรับเจ้าบ่าว ถูก

เพื่อนเจ้าสาวคงช็อกเบา
ว่ามางานแต่งเพื่อนผู้ชายจูบปากแฟน หัวเธอ

ข้างหลังร้องโห แปลกเหรอไม่เห็นจะแปลกเลย ค่ะพี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ถ้าหนูเป็นผู้หญิงอะ แล้วหนูหันไปเห็นอยู่ดีจูบปากกับผู้ชายคงช็อกอะ งานแต่ง ก็มันไม่ เมียนั่งอยู่ข้าง

เพราะทุกทีแม่มดทำหลังฉาก

ส่งตัวไปแล้ว แต่อันนี้มันแปลกเพราะทำ ต่อหน้าเลย

เนาะคือผู้คนในโลกออนไลน์เนี่ยก็พากันแสดงความเห็นนะฮะ

เฮ้ยการกระทำของชายหนุ่มคนนึง
ที่บรรจงจูบเจ้าเบ่าในขณะที่กำลังเข้างานแต่งงาน
คือช่วงรดน้ำสังนี่แหละ ถ้าไป
โดยภาพดังกล่าวเนี่ยถูกรุมสับ
หนุ่มไม่รู้การะเทศะเล่นพิเรงจุ๊บปากเจ้าเบ่าในวันวิวา

กำลังเข้าพิธีลดน้ำสังกันอยู่

พื่อนเจ้าเบาซึ่งเป็นผู้ชายนะฮะ
ได้ใช้ปากจูบไปที่ปากเจ้าเบ่า
โดยไม่แคร์สายตาของเจ้าสาวเจ้าสาว

หนูคงช็อกอยู่อะหนูก็คิดไม่ออกเหมือนกันว่าหนู

หรือจริงเขาอาจจะรู้อยู่แล้วหรือเปล่าไม่รู้ไง
ถ้ามีการขออนุญาตบอกว่า เออถ้ามีการ
ถ้าเป็นเพื่อนกับเพื่อนก็ไม่แน่นะ เอาฮาหน่อยนะดอมนะ

แต่ดูคอมเมนต์สิ เขาบอกว่าคอมเมนต์ด่า
รัวนะฮะทั้งนี้เมื่อภาพดังกล่าว

ความความคิดเห็นจำนวนมากเลยล่ะ

เขาเล่นจริงใช่ไหมก็เป็นเพื่อนผู้ชายกับเพื่อนผู้ชายไหม

อาจจะถ่ายภาพขำกันขึ้นมาเป็นไปได้นะ

ให้ลุกขึ้นเลยมีคนเขียนอยู่นั่นน่ะ
นี่ไง เหรอลุกไม่ได้หรือเปล่าก็แต่งหน้าทำผม ไม่ได้นะพี่
คนแขกเหรื่อมากมายอยู่ดี ลุกขึ้นมา อายอะ เออ ยิ่งลุกยิ่งอาย เออไหนดูคอมเมนต์หน่อยดูคอมเมนต์หน่อยนิดนึง
ยิ่งลุกยิ่ง อาย แต่จริงเราไม่รู้เรื่องของเขาเขาอาจจะมีการรู้อะไรของเขากันอยู่แล้ว
เองก็ได้ไม่รู้เหมือนกันเราเป็นคนมองภาพแกล้งเพื่อน เขาว่าอาจจะเซอร์ไพรส์ ใช่ไหม เดือดเลยเนี่ย
เจ้าสาวเป็นไงบ้าง แขกพี่มีเกือกดู happy มาก
ข้างหลังทุกคนฮือฮาไงมันตกใจไหม
แล้วเจ้าสาวก็ยกเลิกงานแต่งโดยกลัวอนาคตจะไม่เอาหน้า
สนใจแต่หลัง คนเขียนอย่าง นั้น เออมันมันมันอาจจะมีเหตุผลอะไรของเขาก็ได้ โอ้ย เก็บไป ไกลเนาะ
ซึ่งเราอาจจะไม่รู้เราแค่มองภาพเราก็อาจจะตีความไปได้หลายแบบ ครับ
อันนี้ดีกว่า อันนั้นเจ้าสาวยังไม่ได้เทนะคะ ไม่รู้เทหรือเปล่า คือฮาเลย
แต่อันนี้เจ้าสาวเทเจ้าบ่าวกลางงานวิวาเลย
เจ้าสาวเทกระจาดเลยค่ะ ไม่แต่งเลย ไม่แต่งด้วย ยังไงอะ
ทิ้งเจ้าบ่าวไปเสียดื้อเลยกลางงานแต่งงานภายหลังจากที่ฝ่ายชายตอบโจทย์เลขง่ายๆอย่างเงี้ยผิด
ไม่รู้อะเจ้าสาวได้ยินคำตอบเช่นนั้น เธอนิ่งตะลึงไปชั่วขณะพิจารณาว่าจะดำเนินพิธีการต่อหรือเปล่า เลิก
หรือว่ายังไงในที่สุดตัดสินใจเลยบอกว่าเธอจะยกเลิกแต่งงานครั้งนี้ยก

ฮัสซิงพ่อของเจ้าสาวเห็นด้วยนะคะ
กับการตัดสินใจของลูกสาว
ยังกล่าวต่อว่าครอบครัวของเจ้าบ่าวที่ไม่ซื่อตรง
โกหกเรื่องระดับการศึกษาของฝ่ายชายอีก
พิสูจน์ได้จากโจทย์เลขง่ายแบบนี้

ซึ่งตามความจริงแล้วโจทย์เลขง่ายแบบนี้เนี่ยนะคะ
แม้แต่เด็กก็ยังสามารถที่จะตอบได้เลย
ด้านครอบครัวฝ่ายเจ้าบ่าวก็พยายามยื้อแล้ว

แต่เธอตัดสินใจแน่วแน่แหละว่าจะไม่เอาเจ้าบ่าวคนนี้
จึงเกิดมีข้อพิพาทบาดหมางขึ้นมาถึงขนาดกับว่า
ต้องเรียกเจ้าหน้าที่ท้องถิ่นให้มาช่วยไก่เกลี่ยเลยค่ะ
จนสุดท้ายก็ต้องมีการคืนสินสอดทองมั่น
เพราะจริงเขามีการแบบจ่ายเงินอะไรกันแล้ว
เพราะผู้หญิงจะต้องเป็นคนเอาสินสอดมาขอผู้ชายนะที่อินเดีย
และงานวิวาก็เลยถูกยกเลิกไปอย่างสมบูรณ์แบบเลยทีเดียว

มีเลยนะ ยกลายเป็นเรื่องดีไปอีก เขาไม่มีเขาไม่มีมุกแบบคนไทยไง พังเลยจนเทคะกลางงานเลยนะ โอ้โหดูดิ ทำไม โอ้ เขา เออ เออเออเออ ยังดีนะสิบห้าบวกหก พี่พระพี่พี่ผ้าเจอหนึ่งบวกหนึ่งยังตอบไม่ได้เลย หนึ่งบวกหนึ่งเป็นเท่าไหร่คะ โยนอะไรมาเนี่ย โยนอะไรมา
สมมุติอย่างนี้ถ้าเกิดเจ้าสาวโกรธพี่ทำยังไง
ถั่วงาถั่วงาไปตามสไตล์เราตัวเอง
ทำไมต้องเลิกด้วยอะทำไมแค่บวกเลขผิดแค่นี้ทำไม
แต่แต่ว่าเมื่อกี้ที่อ่านข่าวเขาบอกว่าคือ
ทางญาติเขาโกรธที่ว่าไปโกหกด้านการศึกษา

ไม่นะเขาก็ไม่รู้เขาบอกอย่างนั้น
สงสัยอยู่แล้วเลยลองถามซิ เออเป็นไป ได้ เป็นไปได้
แต่จุดที่ถามคือไม่ถามหลังไมค์ไง

คือแบบเป็นคำถามจริงๆอะ สิบห้าบวกหกได้เท่าไหร่ เออ
เออประหลาดเลยอยู่ดีถามอันนี้
ช็อกอยู่ไงไม่คิดว่าจะถาม
มาดูข่าวผมต่อโหช่วงนี้

นะครับผม เป็นหนุ่มคนหนึ่งครับคุณผู้ชม
มุ่งมั่นอยากจะเป็นพระเอกหนัง

ไม่ใช่ครับผมแต่ ไปไม่ถึงฝันฮะ อ๋อ อืม

หนุ่มสเปนคนหนึ่งครับวัย ยี่สิบ ปีนะครับ

อยากเป็นพระเอกหนังโป๊หน้าใหม่ครับผม
นะฮะเกิดเหตุสลดครับที่หมู่บ้านแห่งหนึ่งตอนใต้ของสเปนครับ
ชายหนุ่มคนนี้ได้ไปถ่ายทำหนังโป๊ที่บ้านหลังหนึ่ง
ในหมู่บ้านนะฮะ และได้เอ่ยปากขอผู้กำกับเล่นน้ำในสระว่ายน้ำต่อ
ระหว่างรอเพื่อนเดินทางมารับผู้กำกับก็ไม่ได้ว่าอะไร

กระทั่งเวลาผ่านไปครับคนในกองเห็นผิดปกติครับ
สังเกตเห็นว่าชายหนุ่มคนนั้นนอนนิ่งอยู่ก้นสระครับ
จึงรีบโดดน้ำไปงมร่างขึ้นมานะฮะ
แล้วก็ปฐมพยาบาลเบื้องต้นครับ ปรากฏว่าช่วยอย่างสุดความสามารถแล้ว
แต่น่าเศร้าครับคือเขาเสียชีวิตครับ
เจ้าที่ได้พยายามปั๊มหัวใจนะฮะปรากฏว่าไม่มีร่องรอยการถูกทำร้ายนะครับ
สันนิษฐานว่าเกิดจากหัวใจวายเฉียบพลันฮะจมน้ำเสียชีวิตเลย
จากการสอบคำปากคำเบื้องต้นนะครับ
เจ้าหน้าที่บอกว่าชายหนุ่มคนนี้ทำงานเป็นพนักงานที่บาร์แห่งหนึ่ง
ใจกลางเมืองเซบีย่านะครับผม
แล้วก็ได้เดินทางมาออดิชั่นถ่ายทำหนังโป๊ที่หมู่บ้านแห่งนี้แหละ
ซึ่งเป็นแหล่งบันเทิงยามราตรีแล้วก็มีการจัดปาร์ตี้มาติดต่อกันหลายเดือนแล้ว
ทั้งนี้ยังไม่ทราบว่าผู้เสียชีวิตเนี่ยได้ดื่มแอลกอฮอล์แล้วก็ใช้สารเสพติดมาก่อนหรือเปล่า
ขณะนี้ได้มีการส่งศพไปสถาบันนิติเวชครับเพื่อหาสาเหตุให้แน่ชัดอีกครั้งหนึ่ง อืม

คือได้ออดิชั่นไปแล้ว แล้วก็ลงเล่นสระน้ำ

ก็ใช่ไงไม่มีไงว่าเป็นฉากไหนฉากแบบ

เขากินช่วยเรื่องอะไรคุณแม่?
โอ้แองจี้ กระโดดตึกลูก

จะกินไหมเดี๋ยวจะให้กินอยากจะรู้ไหมจะได้บอก
ธิบายง่ายกินเพื่อช่วยให้มีความเป็นชายมากขึ้น
บางคนเชื่อว่ากินแล้วขนาดเพิ่ม
บางคนเชื่อว่ากินแล้วนานขึ้น
บางคนเชื่อว่ากินแล้วถึงจุดได้สุดยอดมากขึ้น

รู้ไหมว่าจุดที่ออกทีวีนะ
แต่ได้แต่ได้อยู่แต่ได้อยู่แต่ได้อยู่แต่ได้อยู่

พี่น้องขนาดปิดหน้าเลยเขาอายคิดสภาพ

รู้ไหม รู้ไหม เรียกพบอีกปะเนี่ย

จุดตอนที่มีคนมาเคาะประตู

ตอนที่กำลังปฏิบัติภารกิจอยู่นั้น

เป็นผู้ชายขึ้นมาอีกแองจี้ แต่หนูอ่านหนังสือเยอะไงคุณแม่
คือมันจะเป็นคล้ายกับว่ามันเป็นช่วงแบบ
ว่าอะไรก็หยุดไม่อยู่แล้วอะ
นึกออกไหมคะแต่มีคนมาขัดจังหวะ

ต่อครับต่อเชิญข่าวต่อ เชิญข่าวต่อเลย

ฉันไม่เข้าใจ งงมากหนูงงไม่เข้าใจเหมือนกัน
เว็บไซต์เดรี่มิวเผยรายงานว่าแอร์เม
แบรนด์หรูชื่อดังจากประเทศควรจะให้ม้าอ่านเนาะ

ม้าจะต้องแบบมีความดัดจริต คุณแม่คงมีแล้ว เอาแล้วใครไม่อยู่โดนรายการนี้ใครไม่อยู่โดน คุณนายผัดไทยบอก

โอ้มันดูแบบว่า แต่แค่เป็นหนังอะ นะ ก็ดูเรียบหรู โอ้ยเป็นหนังก็น่าจะราคาสูง
มีสาย สาย รัดหนัง มีให้เลือกด้วยกันแปดสีราคา คุณดู นะฮะ สาย หนังฮะ เท่า ไหร่
ดอลลาร์สหรัฐ คิดเป็นเงินไทยเกือบประมาณเกือบ หนึ่งหมื่นสี่พันแปดร้อย บาทฮะ เงินไทย มอไซค์คันหนึ่ง
หนีบทั่วไปคนไทยก็ใส่กันอยู่แล้วอะ นะฮะ เอออยากจะส่งไปถามพี่ม้าว่ามียังอะ เนี่ย

ไม่ซื้อฉันไม่มีปัญญาซื้ออย่างนี้ นะฮะเขาก็บอกว่า
และที่สำคัญเนี่ยรองเท้าทั่วไปการดีไซน์เนี่ยมันเหมือนกับที่วางขายตามซุปเปอร์มาร์เก็ต
ราคาก็แค่ประมาณไม่ถึงร้อยอะหรือหลักร้อยกว่าบาทอะไรเงี้ยบางรายก็ตำหนิไปถึงแบรนด์เลยว่า
ออกแบบเฉพาะพิเศษเนี่ยหรือมีความอลังการเป็นพิเศษเนี่ย
แต่กลับมีราคาสูงแค่นี้ก็ด้วยแบรนด์ของเขาอะเนาะเขาจะตั้งเท่าไหร่ก็ได้เนอะ

ยางด้วย มันใส่สบายหรือเปล่ามันอาจจะนิ่มมากอะไรอย่างนี้หรือเปล่า

กลัวขโมย กลัวขโมย โอ้โห

ช่วงหน้าอัปเดตความรักของตั๊กบงกฎกับเจ้าสัวบุญชัย

เห็นลงภาพคู่กันนี่นั่น

นี่ไปดูคุณไอ้ตั๊กบงกฎตัวมันเล็กได้จริงเนาะ

ต้องยอมรับนางแบบว่าบทจะอ้วนคืออ้วนสุด
บทจะผอมมันเอาผอมจนได้จริง

คนเรามันจะต้องว่างแล้วมีเงินมาก
คือนางคือส่งลูกเสร็จปุ๊บนางก็จะเอาเวลาไปออกกำลังกายอย่างหนัก

ถ้าสมมุติเราเห็นแล้วนะขึ้นแท่นเป็นไอดอลในการออกกำลังกาย
เป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับคุณแม่สุดแซ่บแต่มัน

ทุกอย่างมันจะเริ่มลงตัวทุกอย่างเลย หุ่นดีเลย
นางก็แบบกลับมาสวยปิ๊งเหมือนเด็กยี่สิบต้นอะ

เพราะว่าตั๊กกลับมารับงานมากขึ้น
อาจจะเป็นเพราะว่า จะลดทอน
เวลาที่มีให้กับครอบครัวอย่างลูกชายน้องข้าวหอม
แล้วก็สามีเนี่ยเจ้าสัวบุญชัยเนี่ยให้เหลือน้อยลง

กับสามีในอินสตาแกรมบงกฎเนี่ยนะฮะ

คิดถึงพอตั๊กเริ่มทำงานก็ไม่ค่อยได้เจอกัน
เจอกันช่วงเช้ากับอาหารมื้อเย็นเลย
บ้านไม่ใหญ่แต่อยู่กันคนละมุม
อีกคนนึงอยู่ห้องทำงานอีกคนหนึ่งอยู่ห้องครัว
เจอกันที่โต๊ะอาหารเย็นนางก็ว่าอย่างนั้น

ถึงมีเวลาให้น้อยแต่ก็ยังรักเหมือนเดิม

ไอ้ตั๊กเวลามันเล่นเนี่ยมันเล่นเป็นผู้หญิงที่เล่นแบบว่าสุดตัวนะ
เวลาไปเล่นละครไอ้ตั๊กเป็นคนที่แบบดูดิ
โอ้โหลงไปสี่สิบโลได้ไหมแองจี้
สามสิบได้แล้วสามสิบสี่สิบเนอะ

Firm แล้วฮะ นี่คือ firm แล้วฮะ มากเลยอะอืม

ก็ออกมาทำงานเยอะเหมือนกันน่ะเนาะ

กลับไปเป็นไอ้ตั๊กตอนเข้าวงการใหม่อะ จริง

จะเล่นเลิฟซีนหนักขนาดไหนเนี่ยเขาไม่เคยห้ามเลยนะ
เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคู่ที่แยกแยะเรื่องงานกับเรื่องส่วนตัวได้อย่างชัดเจน
สำหรับนางเอกสาวคุณใหม่ดาวิกาโฮเน่กับหวานใจคุณเต๋อชันทวิทย์
เพราะว่าทั้งคู่ต่างชัดเจนในตัวของกันและกัน
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องแบบงานเขาจะไม่ก้าวไก่กันเด็ดขาดเลย
ซึ่งคุณใหม่เองก็เผยให้ฟังบอกว่าถ้ามีการเล่นเลิฟซีนต่างกับพระเอกคนอื่น
หนุ่มเต๋อก็จะไม่เคยหึงหรือว่าตั้งกฎในการรับบทเลิฟซีนเลย
แต่ส่วนใหญ่จะเป็นเพราะว่าเธอเกรงใจแฟนคลับมากกว่า
ก็เลยไม่ได้อยากเล่นอะไรที่มันดู แรงเกินไป อ๋ อ
คุณเต๋อมีกฎหรือว่าห้ามอะไรเกี่ยวกับบทเลิฟซีนบ้างไหม
คุณใหม่บอกว่าไม่มีเลยค่ะเป็นการทำงานเราจะเข้าใจกันอยู่แล้ว
ปกติเขาจะมีหึงหรือเปล่าคุณใหม่บอกไม่เลยค่ะ
วันใหม่ไปกองใหม่ก็ไม่รู้ว่าต้องมี
เพราะเรารู้อยู่แล้วว่าผู้กำกับเราเนี่ยน่ารัก
คือพอเราได้อ่านบททั้งเรื่องเนี่ยเราก็จะรู้ประมาณนึง
เอาแค่พอแบบประมาณให้คนดูเนี่ยอินแล้วก็รู้สึกรู้สึกจิ้นไปกับตัวคาแรคเตอร์นั้น
ตัวเราเองได้วางขอบเขตไหมว่าจะเลิฟซีนได้แค่ไหน
หมายถึงถามน้องใหม่ ตัวน้องใหม่บอกว่าตัวใหม่เหรอคะ
กฎของใหม่ก็คือเอาที่ทุกคนอยากเห็นแค่นั้นพอค่ะ
ถ้าเกินไปเนี่ยคนก็ไม่ได้อยากดูแล้วอันนั้นก็ไม่อยากทำ
เอาที่พอดีคือตัวใหม่เนี่ยไม่ได้อะไรนะคะ
แต่ใหม่สงสารแฟนคลับเขาอาจจะไม่ได้อยากเห็นแล้วก็หัวเราะ หน้าแอบเหมือนกันเนาะ หน้าแอบ อืม
เหมือนกันเนอะ จมูกอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ อยู่กันไปก็หน้าคล้ายกันไป หน้าคล้ายกันไปเองดูเด็ดรอยยิ้มอะไรเหมือนกันเลย พี่หน้าคล้ายใครไหมพี่พี่ห้า เออเออมีไหม ผมละฮะ
เองเป็นคนเขียนทุกสิ่งทุกอย่างเองหมดนะ

มาถึงนี่ดีกว่าครับหนุ่มบอยปกรณ์ครับ
ขำแรงเลยนะฮะ กับโมเมนต์แท็กซี่ขอถ่ายรูป
แต่มาพีคตรงที่ว่าเขาเรียก
คุณบอยว่าอะไรครับผม ไป ฟังฮะ หนุ่มบอยขึ้นแท็กซี่คันหนึ่งนะฮะเรียกว่า อะไรอะ
แล้วก็คนขับแท็กซี่ก็หันมาเอ้าคุณบอยปกรณ์ลำ
เจ้าตัวนี้เพลียนะฮะมีเพลียเบาๆนะฮะ

กับข้อความสนทนาที่ตนกับแท็กซี่เนี่ย

พี่แท็กซี่บอกว่าขอโทษนะครับ

นะฮะ เฮ้ย

แม่จะไม่อยู่ วันที่เท่าไหร่วันที่เท่าไหร่

ไหนไปเอาเค้กมาให้ฉัน แล้วเพลงขึ้นนะฮะ

ตอนแรกจะเอาเทียนปักไม่ครบเขาบอกสี่สิบสองเล่ม

ใครบวกอายุฉันฉันตบปากให้

แล้วเราแต่เราหยุดรับตั้งแต่ ยี่สิบห้า แล้ว ร้อง Happy Birthday ได้ไหมไม่ได้

พรุ่งนี้งดพรุ่งนี้มีฟุตบอลใช่ไหมคะ รีบให้ก่อนคนแรกโถแอง

ติมมะเนี่ย ไม่ละลายคาโต๊ะขาวเลยนะ เค้กไอติม โอ้โหขอบคุณ ไม่ละลาย

มาต่อนะฮะที่เรื่องของเค้กวันเกิด ไม่ใช่

ขอโทษครับ คุณบอยปกรณ์ลำใช่ไหมครับ

พี่แท็กก็บอกว่าโอ้ตั้งแต่ขับรถมาเนี่ย
เพิ่งเจอดาราคุณบอยปกรณ์ลำ

บอยก็บอกว่าขับรถไปก่อนพี่

พร้อมเขียนแคปชั่นใต้ภาพว่า
ถึงแล้วให้ถ่ายสามรูปเลย
แท็กถ้าไม่มีลำให้แปดลูก

บอกว่าแกคือสามีของเมทัลด้วยนะนั่น ครับผมนะฮะ อันนี้เลยฮะ

เคยขึ้นแท็กซี่แล้วเป็นไงบ้างคะมีประสบการณ์ไหมคะ?
ก็เคยขึ้นส่วนมากผมเจอก็คือประโยคคลาสสิกเลยฮะ

ฮะใครอะคะ
เฮ้ยทำไมตะกี้มีวิงด้วยวะทำไมเงียบกริบเลย

คือผมบอกว่าพี่ครับทีวีพี่มีปัญหานะฮะ

ผมไม่ค่อยเจออะไรก็บอกว่าหัวจริงหรือเปล่าผมจริงหรือเปล่า

เคยเจอไหม ไม่คือไม่ คือแท็กซี่แล้วก็แบบ ไม่ค่อยอะ
ไม่ขึ้นแท็กซี่ อ๋อพี่ดำขึ้นไหม ขึ้นขึ้นขึ้นแต่ไม่ได้ขึ้นบ่อยๆไง
ขึ้น เขาก็คุยชวนคุยนู่นชวนคุย เจอไหม แล้วเขาทักว่าไงคุณแม่
นี้ฉันก็ชอบฟังไง ยืมตังค์ไหมเคยเจอแท็กซี่ยืมตังค์ไหม หนูไม่ค่อยชอบคุยอะ คุยเรื่องนู้นเรื่องนี้ให้ฟังหมากว่านเจอยังไงอะไรคือเขาเห็นฉันปุ๊บเขาก็จะชวนคุยอะ
แล้วก่อนที่จะลงก็ปิดท้ายว่าอ้าวพี่จริงก็เป็นคนดีนะคะมดดำ
ชอบติดภาพคุณแม่เป็นลุคเบี่ยงวีนเป็นเป็นแบบ
Bitchy ดูร้ายอะไรอย่างเงี้ยหนูแก้ข่าวตลอดนะคุณแม่จริงๆคุณพี่ไปเชื่อ แองจี้ก็จะแองจี้ก็
เจอแท็กซี่ทักนี่ ว่า เดี๋ยวผมไปส่งส่งรถก่อนครับ แท็กซี่ ทักว่า อ๋อเดี๋ยวเลือกคันหน้า ประโยคคลาสสิก เอ้าเราไปที่กระแตกันซะหน่อยฮะ
ที่คนเข้าไปเมาส์นางนะฮะว่า
โอ้โหไปทำศัยกรรมมาจนหน้าเบี้ยวเนี่ยโดนเมาส์แรงไปเลยล่าสุดกระแตอาสยาม

กระแตนางได้ให้สัมภาษณ์
สวยอยู่แล้ว แซ่บจริง ตอนนี้ต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่านางก็รู้สึก
จริงแล้วเนี่ยเรื่องโหมงานหนักจนหน้าเบี้ยวผิดรูปเนี่ยแต่กลับมีคนไปมองผลกระทบจากการทำแบบว่า โอ้
ศัยกรรมหรือเปล่าไปฉีดโบท็อกเยอะโบท็อกมันไม่ได้ช่วยทำให้หน้าเบี้ยวหรอกฮะ

เขาก็บอกว่าจริงแล้วเนี่ยหนูบอกกับทีมงานเฉยว่าหนูนอนน้อยถ้าเป็นช่วงนอนน้อยจริงเนี่ย
นะฮะเวลาถ่ายรูปเนี่ยบางรูปมันจะชัดมากเลยอะ เพราะว่านางเป็นโรคกล้ามเนื้อหน้าอ่อนแรง
โอ้โหกล้ามเนื้อหน้าก ล้ามเนื้อหน้าของนางเนี่ย
บางคนเนี่ยพี่เอช่วงหนึ่งที่มันร่างกายเวลามันโจมตีเอสุภาชัยขนาดแข็งแรงแข็งแรงปากเบี้ยวเลยนะ
พี่เอสุภาชัยนี่หนีไปพักตัวอยู่ที่เชียงใหม่เป็นแบบว่าครึ่งปี

สมมุติวันหนึ่งต่อให้เราแข็งแรงแค่ไหน

มันบทจะตีมันตีได้อย่างรวดเร็ว

แบบโบแล้วแข็งแล้วแอปว่านอนน้อยอะไรอย่างนี้
ไม่แต่บางคนมาถ้ามุตินอนน้อยมันมีจริง
แต่อย่างของพลอยเชอร์มานตอนนั้นมันหนักจริงนะ
แต่อันนั้นถ้าเป็นถ้าปากอันนั้นเป็นคือปากเขาเบี้ยวเห็นชัดนะ

เราจะรู้ได้ไงว่ามันจะคนเราบางทีเจอกันอย่างพวกเนี้ย

เป็นคนไปดูแลพยาบาลไงถึงได้เป็นผัวเมียกันไง เออ กันตรงนั้น
ก็ในห้องพยาบาลนั่นแหละ ดูแลกันดูแลกันในห้องพยาบาล บ้า
แต่น้องกระแตนะฮะถ้าเกิดดูอยู่นะฮะ
อันนี้พี่ภาคกุ้งมีทางแก้ให้นะครับ ผม สำหรับเรื่องของการนอนไม่พอนะฮะ ว่า ทำยัง ไงคะ
แก้ตรงนี้เลยง่ายๆเลยก็คือ ซื้อเตียงให้ใหญ่ขึ้น
จะได้นอนพอนะครับผม

เดินไปถามตากล้องก่อนไหมว่าเขาสนุกกับมุกบ้างไหม
น้อยพอคือซื้อเตียงซื้อเตียงให้ใหญ่ขึ้นเท่านั้นเองก็จบ
เหรอฮะ เรื่องของเรื่องสรุปแล้วเนี่ยนาง ครับผม
เนื่องจากว่าเวลาที่นางพักผ่อนไม่เพียงพอนางนอนไม่เป็นเวลาเครียดเนี่ย

เราคิดงานว่าคิดท่าเต้นอะไรอย่างนี้ทำให้หนูนอน
ก็นี่ก็น้อยไปหรือเปล่านอนแค่วันละสามถึงสี่ชั่วโมง

เขาบอกว่าไปหาหมอเนี่ยตอนแรกก็แค่ปรึกษาหมอบอก
ทางแก้ที่ดีสุดตอนนี้คือมันไม่รู้สาเหตุมันเกิดจากอะไรมันรู้อย่างเดียวว่าคุณก็หาวิธีการนอนให้มันเยอะๆทานยาก็จะดีขึ้นซึ่งเป็นมาปีกว่า
แล้วถ้าบางคนสังเกตเนี่ยคือแต่ไปอ่านคอมเมนต์ก็มีกลุ่มแฟนคลับส่งมาให้ดูเขาก็บอกเป็นห่วงนะแล้วก็คอมเมนต์ว่านางไปทำศัลยกรรมจนปากเบี้ยวบ้างล่ะ
หลายคนคิดว่าอ้าวถามจริงไปทำศัยกรรมมาหรือเปล่า

เรื่องศัยกรรมแต่บอกเลยว่านางทำจมูกนางทำจมูก
แล้วก็นี่โรคนี้เป็นกันหลายคนนะ
แล้วก็หลายคนเป็นโดยที่ไม่รู้ตัวเองด้วย

นอนน้อยพักผ่อนไม่เพียงพอ
เขาบอกว่าคิดว่าเดี๋ยวเคลียร์งานเพลงเสร็จเนี่ย
หนูไม่มีเวลาเลยตอนนี้หนูซ้อมเต้นหนักมาก
ก็คิดว่าเดี๋ยวจะไปหาหมอจริงจังแล้ว

ถ้านอนน้อยปากมันมันบอกว่านางบอกมันเห็นชัดเจนเกินไป

ทั้งที่เราพักผ่อนน้อยจริงหนูเฉย
เพราะเขานะเขาไม่รู้ย่อมไม่ผิด
ตอนนี้บอกเลยว่าอยากจะบอกว่าไม่เกี่ยวกับศัยกรรมนะครับ

แล้วมันเป็นโรคที่ดาราทุกคนเป็นอยู่แล้ว
เป็นหลายคนที่เห็นหน้าเบี้ยวก็หายไปเอง

ตะกี้มีคอมเมนต์ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้โดยตรงเลยนะฮะ

เกี่ยวมากเกี่ยวโดยตรงเลยแล้วดูสิ

คือเล่นกีฬาได้ทั้งฝั่งหนึ่งแล้วก็เที่ยวดูหนังได้ฝั่งหนึ่งเลย

ไหนแล้ววันเกิดคุณแม่จะยกเข้าหลักสี่

คนที่ชวนฉันบั่นหลีหม่งคือหล่อนนะ

รู้สเปคไหมรู้สเปคไหม ประมาณไหน โอ้

สามสิบสอง อายุเกินเลขสามปุ๊บอย่าหวังว่าสเปคมันเป็นยังไง
ถึงว่าอายุคนเรา สเปคมันจะหมดไปตอนหลังเอาอายุ หมายถึงว่าได้แค่ยี่สิบ
สามสิบห้า มันจะไม่มีอีกแล้ว คืออะไรมาปุ๊บ อ๋อหมายถึงว่าไม่มี อืม
ถ้าสมมุติดีปุ๊บคว้ามันให้แน่นแล้วอย่าปล่อยมันออกไป
สงสารนะคะพิธีกรพี่ผ้าก็มีเด็กถูกไหมพี่เมย์ก็มีแฟนชอบแอบคุย

ชอบแอบคุยในรถจริงไม่ได้ค่อยออกข้างนอกแม่มดดำคนเดียวที่โสด
พี่เหมียวเขาก็ ไปนั่งอยู่ในรถ ตรงไปแล้วพี่ม้าก็มีแฟน

เดี๋ยวก่อนพี่เหมียวมีลูกอายุเท่าหนู

วันเกิดนี้อยากให้ได้อยากให้โดนจริงคุณแม่
ซื้อได้เว้ยมาเบรกโฆษณาช่วงหน้า

นะกระทบลำไยหายทองคำ

ครับผมนะฮะแม่อาร์มอู้ฟู่ครับผม
ใส่ทองเท่าโซ่รถไฟอร่ามทั่วตัว

ศิลปินรวยกว่ายังไม่โชว์ครับผมนะฮะ
คุณอาร์มชุติมาครับน้องสาวมากฝีมือครับ
ชีวิตมุ่งหน้ามาไกลเกินฝันครับนะฮะโด่งดังสวยวันสวยคืนนะฮะ
เงินทั้งทองไหลมา มักเห็นภาพสาวอาร์มลูกกตัญญูให้เงิน
ให้ทองซื้อรถให้พ่อแม่ดูแลครอบครัวอย่างดีมากๆนะครับ
ล่าสุดเจ้าตัวโพสต์คลิปคุณแม่ใส่ทองเต็มตัวครับ
ดูฮะทั้งแหวนสร้อยคอสร้อยข้อมือเส้นใหญ่มากเลยนะครับ
พร้อมถามแม่เป็นภาษาอีสานว่าแม่มักบอ ซึ่งแม่ตอบว่ามักอยู่ คือ
ชอบไหมอะไรประมาณนี้อ่าพร้อมกับส่งจุ๊บปรากฏเกิดดราม่าขึ้นจนได้นะ
เมื่อชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์ท้วงติงจำนวนมากแถมไปเทียบกับเพื่อนซี้ลำไยไหทองคำว่า
รู้จ้าว่ารวยคนอื่นเขาก็รวยไม่เห็นมีใครอวดขนาดนี้
ลำไยกับแม่เขาก็มีมีเยอะกว่าด้วย ไม่เห็นเขาใส่อวดเลย
ไปข้างนอกก็ไม่ใส่ อยู่บ้านเขาก็ไม่ใส่ โดยเฉพาะคุณแม่ลำไยน่ารักมากๆ
ควรดูตัวอย่างเขาบ้างนะ นะฮะตัวอย่างคอมเมนต์ก็เนี่ยครับ
อย่างนี้ขึ้นนะฮะล่อตาล่อใจโจรแท้ระวังแหน่เด้อ
อย่าอวดหลายนะฮะคนเพิ่งจะเคยมีตายตาย
ศิลปินรวยยิ่งกว่านี้เขายังไม่ใส่เลยเป็นต้นนะครับ
แบบนี้นะฮะ ก็มีคนแซวกันไปแซวกันมานะฮะ
นู่นนั่นนี่ ก็นะครับอ่านกันไปนะครับดูคอมเมนต์ประมาณนี้
คือก่อนหน้านี้เขาเคยมีกรณีกันมาเขาก็มีเมื่อก่อนนางเป็นเพื่อนกันไง
นางเป็นคนแต่งเพลงให้ลำไยไง นางเป็นคนแต่งเพลง
งานด้วยกันไม่ดังเป็นคนแต่งเพลงเลยไอ้เพลงดังดังอ่ะ
ชื่อเพลงอะไรนะผู้สาวขาเลาะนางเป็นคนแต่ง แล้วแล้วยังไง
ปรากฏว่าลำไยมาร้องแล้วหลังก็คือตัวนางเองสองคนอะ
ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรกันหรอกนะแต่แบบว่าเหมือนทางค่าย
นางไม่ได้ส่วนแบ่งเลยปกติอะไรอย่างนี้ไง
บอกนางไม่เคยได้ส่วนแบ่งจากค่ายอะไรอย่างนี้
ประมาณนั้นนะฮะ ซึ่งเรื่องนี้เคลียร์เคลียร์รู้สึกจะเคลียร์จบไปแล้วนะ
แล้วก็เคลียร์กันไปอะนะแต่ว่าบางทีคนอาจจะยังแบบรู้สึกว่า
เขาเขียนอย่างนี้เพื่อจะแบบเหมือนแบบมีชมก็มี
ขยันจังเลยน่ารักอะไรอย่างนี้มันคือเหมือน
เหมือนกลุ่มคน มันมีทั้งสองกลุ่ม ไม่แต่ถามหน่อยว่าอะ
คนมีทองใส่อะใส่แล้วถ่ายรูปลงโซเชียลเนี่ยผิดไหม ก็ไม่ผิด
ก็บางทีนี่เขาลูกเขาให้แม่เขาไง ใช่ไหม ชอบใส่ เออ
จริง บางคนเขาใส่ไปงงไปงานไปอะไรแบบว่าไปข้างนอกก็ใส่
เพราะมันเหมือนแบบเก๋มันก็เหมือนเราใส่สร้อยแขน
เขาแบบโชว์รวยสุดใส่เพชรบริงใส่ทอง
โชว์ โชว์ เงิน ถือ โยน คือเออเขาเป็นสไตล์ เขาเป็นแบบนั้นน่ะคนก็ติดตามเยอะ แล้วแต่ character เนอะ อันนั้นเขาเป็น สไตล์ของ เขา ไหม อ่าอ่า อ่าอ่าถูก อะ
พรุ่งนี้ก่อนไหมฮะทีมชาติไทยกับทีมชาติเวียดนาม
ครับผมนะฮะเรียกว่าช้างศึกไทยฝ่าสมรภูมิบอลโลก สองพันยี่สิบสอง ครับ
การแข่งขันฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบที่สองนะไทยเจอกับเวียดนามครับ
เตรียมส่งเสียงเชียร์ติดจอทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง พรุ่งนี้
ห้า กันยายนตั้งแต่ หกโมงครึ่งเป็นต้นไป
ไทยแลนด์ปูนปูนไทยแลนด์สู้สู้
ก็ส่งกำลังใจไป มากันครบครับเจชนาทิพย์นะฮะเนี่ย
พรุ่งนี้เรางดหนึ่งวันนะฮะเพื่อให้คุณได้ไปเชียร์ทีมไทยกับเวียดนาม
ถึงว่าเป็นแมทใหญ่มากเราจะเริ่มเชียร์กันตั้งแต่หกโมงครึ่งเป็นต้นไป
ไม่ แล้วก็พร้อมกับพิสูจน์ฝีมือโค้ชคนใหม่ใช่ไหมคะ
ใหม่ชาวญี่ปุ่นนะฮะต้องลุ้นกันว่าจะทำทีมเป็นอย่างไร
แต่ก็เวลาประมาณเดือนกว่าๆให้เขาดูแลทีมอะ ต้องดูกันแต่เขาบอกว่าคนนี้ฝีมือดีมาก เหรอ
แล้วตอนนี้ถือว่าเป็นแมทที่คนไทยรอดูกันเลย
เพราะว่าเวียดนามกับไทยเขานะรู้กันดี

ไทยเวียดนามนะคอมเมนต์กระหึ่มลืมแน่นอน

มีไหม อยากได้บัตรน่ะ เกลี้ยงเลยเหรอเมื่อก่อนไทยรัฐแจกนี่ใช่ไหม
ถ้างั้นพรุ่งนี้เรางดกันหนึ่งวันกลับมาเจอกันใหม่

ก่อนสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ